เมื่อวานนี้เป็นวันลุงพลเดย์เลยนะ
โอ้โหสื่อประโคมข่าวนำเสนอข่าวนะคะ

ปฏิบัติการฟ้าสางที่กกอกค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายไม่เจอตัวลุงพล
ลุงพลมาโผล่ที่ปฐุมวันสตชค่ะ
แต่สุดท้ายผบตรยืนยันนะคะว่านี่ไม่ใช่การมอบตัว
เพราะหมายจับออกมาก่อนแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะมอบตัว
ต้องมอบตัวที่ท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือสพกกตูม
คุณมาทำไมที่สตชเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันหน่อยนะ
สำหรับเมื่อวานนี้ค่ะคือช่วงสิบโมงค่ะคุณผู้ชม
ที่สตชตอนแรกเนี่ยตอนที่เรารายงานข่าว
เมื่อวานนี้พี่ต้นพี่เบิร์ตคือรายงานข่าวเดิมเลยนะ
บอกว่าทนายตั้มจะนำตัวลุงพลไปมอบตัวที่สตช.
แต่ปรากฏว่าทนายตั้มทำไมโผล่มาคนเดียว
โมงทนายตั้มมาที่สตชคนเดียวนะคะ
ไหนอะลุงพล มีแต่กายทิพย์ค่ะ ครับ
มากายทิพย์นะฮะแปลว่ายังไม่มาช่วงสิบโมงนะฮะ
นักข่าวก็พยายามที่จะไปรุมถามนะ
ส่องส่องกันใหญ่นักข่าวส่องในรถกันใหญ่เลย
นึกว่าลุงพลก้มหัวหลบอยู่
ตั้งใจจะมาหาพบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์
ท่านบอกเลยไม่รับมอบตัวท่านไม่รับมอบตัวนะคะ
โอ้โหแล้วไหนอะสิบโมงผ่านไปสิบโมงครึ่งผ่านไป

กายทิพย์มาแบบกายทิพย์สิบเอ็ดโมงมากายหยาบค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะลุงพลนี่โผล่มากับป้าแตนนะคะ
เดินทางมาที่สตชมาอีกทางหนึ่งค่ะ
นายตั้มบอกว่าผมมาจากสมุทรสาครลุงพลมาจากมุกดาหารจะมาพร้อมกันได้ยังไงนะคะ
แล้วเข้าคนละประตูด้วยนะทนายตั้มเนี่ยเข้าประตูหนึ่ง
ลุงพลเนี่ยเข้าทางด้านหลังนะฮะพอไปถึงในตัวอาคารนี่
คือถามว่าทำไมเราไม่เข้าไปถ่ายข้างใน
ตำรวจเขาอนุญาตให้ตัวแทนหนึ่งช่องเท่านั้นในการถ่ายภาพข้างใน
เราก็เลยซูมมาจากด้านนอกพยายามทุกวิถีทางที่จะไปเอาภาพตรงนั้น
วินาทีประวัติศาสตร์เอามาให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยได้เห็นไหมคะ
ก็จะกลายเป็นว่าถ่ายผ่านกระจกใสบางแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
แต่ลักษณะเราดูภายนอกเนี่ยดูออกว่าลักษณะลุงพลเนี่ยลักษณะขัดขืน
มีฮึดมีฮึดใช่ไหมฮะมีฮึด
รู้ไหมคะพี่ต้นพี่เบิร์ตลุงพลพูดกับตำรวจตอนที่ไปจับกายเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าฟังภาษาไทยรู้เรื่องไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาล็อก
อย่าดึงอย่าดึง อย่าดึง ดูบรรยากาศช่วงนี้ครั้งหนึ่งค่ะ
อย่าดึงคืออาการเหมือนแดจาวูจำได้ไหมคะ
ตอนที่นักข่าวไปที่บ้านกกอกแล้วถ่ายแกแม่ถ่ายแม่ถ่าย
ผมไม่อนุญาตให้ถ่าย อืม ถ่ายผมขออนุญาตยัง อ่าเออประมาณนี้แหละค่ะ
นี่เหมือนกันทำกับตำรวจคล้ายคล้ายกันเลยนะคะสุดท้ายแล้วตำรวจค่ะ
มีการอ่านหมายจับตามกระบวนการค่ะอ่านข้อกล่าวหาต่างๆให้ลุงแกรับทราบ
แล้วใส่กุญแจมือทำไมต้องใส่กุญแจมือ เพราะนี่เป็นการยืนยันว่าคือการจับกลุ่มครับ
การจับกลุ่มแปลว่าอะไรแปลว่ามีผลสองอย่าง
หนึ่งมีผลในทางคดีถ้าเกิดว่าไปสู่ชั้นศาล
สองมีผลต่อการประกันตัวเพราะสุดท้ายแล้วแกไม่ได้ประกันตัว
นี่คือการจับกลุ่มไม่ใช่การมอบตัวนะคะ
หลังจากนั้นค่ะตำรวจคุมตัวลุงพลเนี่ยไปที่สนปทุมวันนะคะ
ก็ไปลงบันทึกการจับกลุ่มแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมเข้าให้ปากคำใช้เวลาตรงนี้สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ลุงพลแกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
โดนแจ้งข้อกล่าวหานี่คือสามข้อหาใช่ไหมคะ
แล้วแกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่สนปทุมวันแกบอกว่า
เดี๋ยวจะไปให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
ที่สพกกตูมแล้วแกมาสตชทำไมอะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องไปให้ปากคำที่สพกก

แต่พอ ไม่เจอก็ กลับดิ ไม่หรอกเรื่องแบบนี้ถ้ามองกันแบบกฎหมายนะ กุนซือพลาด เออ
คือผมไม่รู้กุญสือเป็นใครนะ
คือมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาแสดงตัวต่อผบตร.
วันนี้ลุงพลจะเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับคุณผู้ชมฟังดีนะฮะ

แต่พยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนเขารวบรวมได้เนี่ย
มันไปคล้องกับข้อหาต่างๆเขาก็เลยแจ้งออกมาเป็นหมายจับนะฮะ
คือคุณต้องนู่นตำรวจก็บอกนู่นแบบที่ปุ้ยบอกเมื่อกี้
ถ้าจะมอบตัวเนี่ยไปมอบที่กกตูม
ไม่ใช่เดินดุยมาเสมือนหนึ่งเป็นบุคคลสำคัญ

แสดงตัวกับพบตร.

เมื่อวานนี้หลายคนบอกว่าลุงพลเนี่ยแกเล่นใหญ่เล่นแร่แปรธาตุนะนะคะ
คือหมายจับเนี่ยมันออกโดยสารจังหวัดมุกดาหาร
ตำรวจที่ไปขอสารอนุมัติออกหมายจับคือตำรวจสพกกตูมค่ะ
ไม่ใช่ตำรวจที่ปฐุมวันหรือสตชนะคะ

สุดท้ายแล้วแกเองก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
หลังจากที่เอาล่ะทำบันทึกการจับกลุ่มเสร็จสิ้นแล้ว

ว่าไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ

ตำรวจก็เลยคุมตัวลุงพลออกมาจากสนปทุมวัน
นักข่าวก็พยายามถามแกอีกค่ะ

สุดท้ายลุงพลถูกควบคุมตัวขึ้นรถผู้ต้องหา
โดยมีป้าแตนแล้วก็ทนายตั้มนั่งรถคันนั้นไปด้วยนะคะ
เพื่อไปยังกองบินตำรวจส่งตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์

แสดงให้เห็นความเขี้ยวของพบตร.
สุดยอดอะ กระดูกท่าน เหนือชั้นเหนือชั้น

เจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวลุงพลไปยังกองบินตำรวจ

แล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปที่มุกดาหารเลยนะครับ
เฮลิคอปเตอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เนี่ยฮะที่ ลอย ลำอยู่เนี่ย อันนี้ ขึ้นลงเนี่ย อันนี้ลงใช่ไหม
ใช่ครับไปถึงกองร้อยตำรวจตะเวนชายแดนที่สองสามสี่นะครับ
กำลังจะลงครับช่วงสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้
มีใครไปบ้างอะมีทนายตั้มมีป้าแตนครับเดินทางมาด้วย นะฮะ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษอาวุธครบมือ
ทีมข่าวพยายามถามลุงพลครับแต่เจ้าตัวก็ไม่ตอบแต่ว่าสีหน้าเนี่ยเรียบเฉยแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
จากนั้นตำรวจนำขึ้นรถตู้ไปสอบสวนต่อนะครับที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
เนี่ยฮะมาถึงแล้ว ทันทีที่มาถึงปรากฏว่านักข่าวพยายามถามอีก
แรกถามไปไม่ตอบชุดสองถามอีก เจ้าตัวก็ยังไม่ตอบอะไรอีก
ไม่ตอบอีกเหรอฮะ ไม่ตอบอีกชุดสามชุดสามเดินตามเดินตามขึ้นห้องประชุมชั้นห้า
นี่ไง ลุงพลก็ไม่ตอบอีกแต่คนที่ตอบคือ ทนายตั้ม
ทนายตั้มตอบบอกว่าอย่าเพิ่งถามอะไรลุงพลเลย

และลุงพลปฏิเสธหมดไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ

ว่าขณะนี้ลุงพลนะครับยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

แล้วก็นำตัวจากตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
ไปคุมขังที่สพกกตูมท้องที่เกิดเหตุครับ
ส่วนการทำแผนไม่มีครับเพราะว่าเขาปฏิเสธ

หลังจากนี้เนี่ยถ้าสอบสวนเสร็จสิ้นกระแสความแล้วนะครับ
จะนำตัวลุงพลไปขออำนาจศาลท่านศาลมุกดาหาร
สารจังหวัดมุกดาหารท่านฝากขังในวันที่สี่มิถุนายน

คือลุงพลเนี่ยอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ
บ้านเราเนี่ยกระบวนการยุติธรรมมันใช้ระบบกล่าวหากล่าวหาไปก่อน
แล้วตัวเจ้าตัวต้องไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง